คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีที่มีคนหายบนภูเหล็กไฟที่มุกดาหารนะคะ
ทีมข่าวของเรารายงานมาเบื้องต้นก็คือคนที่หายไปชื่อว่านางทินเชื้อคมตาอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นชาวกกตูมที่มุกดาหารคือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยขึ้นไปหาเห็ดกับเพื่อนสี่ห้าคน
เพื่อนกลับออกมาแล้วแต่นางทินคนนี้ยังไม่ออกมาแล้วก็ยังไม่เจอ
ญาติญาติก็ตามหากันอยู่จนตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อคนที่เขาอยู่บ้านตรงกันข้ามกับบ้านของคนหายอะค่ะ
นายสิทธิชัยสุขพันธ์เป็นผู้ใหญ่บ้านเกษตรสมบูรณ์นะคะ ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับผู้ใหญ่สิทธิชัยนะคะ ครับ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราผู้ใหญ่สิทธิชัยคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านทั้งสองครับผม ค่ะผู้ใหญ่คะตอนนี้คือยืนยันว่านางทินเนี่ยหายตัวไปแน่ๆแล้วใช่ไหมคะ
ชาวบ้านออกค้นหา ไม่พบเลยครับ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้การออกค้นหากันชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหายังไงบ้างคะ
ก็ออกไปแต่ละสายแต่ละสายที่ชาวบ้านรู้จักนะครับ
ก็ออกไปตั้งครับครับ

ประกาศเสียงตามสายให้คนในพื้นที่ช่วยกันออกตามหาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ค่ะ แม้แม้ว่าจะ ครับ
แม้ว่าจะดึกดื่นแต่ก็จะหาใช่ไหมครับผู้ใหญ่ครับณขณะนี้
ครับผม ก็จะหาจนกว่าจะสว่างนั่นแหละ ครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับปกติแล้ว เวลาที่ คุณป้าทินเข้าไปหาของป่าอะไรแบบนี้เนี่ย
เขาไปหาเป็นประจำแล้วก็กลับมาปกติ
ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่เป็นการหายครั้งแรกเลยหรือเปล่าฮะ ครับผม เพราะว่าช่วง ตอนใกล้จะค่ำมันมีฝน
แกจะหลงทางกับฝนตกมันจะมืดนะครับ ครับ ค่ะ พื้นพื้นที่แถวนั้นยากง่ายยังไงครับเวลาเคยมีคนหายแบบนี้ไหมครับ
ใหญ่มีลูกบ้านหายแล้วก็ไปช่วยกันหาหรือว่าเขาออกมาเองได้ไหมอะไรยังไงฮะยากง่ายยังไงพื้นที่แถวนั้น

ก็พบนะครับไม่ไม่เคยได้เห็นเสียชีวิตนะครับแต่ก่อน
ก็เคยคนหลงมาก็หลายครั้งแล้วครับแต่ก็อ้อมไป ตามหาก็เจออยู่ครับ
เพราะว่ามันเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ
แต่นี่ก็มีเบาะแสที่เขารายงานมาว่ามันมีเสียงผู้หญิงร้องนะครับ
ช่วงใกล้จะค่ำนะครับเหมือนแต่เขาไม่เห็นตัวนะครับ
มีคนหลงไหมเขาแจ้งมาทางโทรศัพท์ให้ผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง
เขาบอกว่ามีคนหลงไหมก็
ได้ยินเสียงคนร้องตรงไหนนะคะผู้ใหญ่คะ จุดไหนคะ
ทางห้วยวังฮีไปทางอะไรทัพเสือ
ครับ ภาพที่คุณผู้ชมค่ะ
เห็นอยู่หน้าจอคือภาพของนางทินคนที่ศูนย์หายนะคะ
ผู้ใหญ่ครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ถ้าจะเทียบกับจุดที่เจอศพน้องชมพู่
มันไกลหรือว่าห่างกันมากน้อยขนาดไหนฮะ
มันความยากง่ายของการขึ้นไปแล้วก็การลงมาเนี่ย
ที่จริงมันก็ที่นี่มันมันไม่ยากหรอกครับ
เพราะว่ามันเป็นภูไม่ไม่ใหญ่
แต่ว่ามันจะลงไปทางห้วยวังฮีเนี่ยมันจะเป็นที่ลาบไปเรื่อย
มันจะไม่เป็นภูนะมันเป็นที่ลาบ
จะไปมันทางมันมีหลายเส้นนะครับ

ถ้าคนไม่รู้จักจริงมันจะหลงเลย
ค่ะผู้ใหญ่แล้วตอนนี้ก็มืดแล้ว
การค้นหานี่จะยังไงอะคะ
ก็จะไปตามไปตามที่ชาวบ้านคุ้นเคยพื้นที่นะครับ
มีใครช่วยกันหาบ้างฮะมีนายพราน
กับหมู่สองมาช่วยอีกแรงหนึ่งอยู่ครับ
ใช้ใช้วิธีหาแบบไหนครับผู้ใหญ่
ก็ปูพรมนั่นแหละครับเดินดาหน้ากันไปหานะครับแล้วก็เรียกเรียกชื่อ
ช่วงเวลาที่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ที่บอกว่าได้ยินเสียงคนร้องอะนะ
ตอนผมผมก็ยังไม่แน่ครับเพราะว่ามีเขาโทรมาบอกอีกผู้ใหญ่อีกคนหนึ่ง
ก็ประมาณจะค่ำแล้วละมั้งเขาถึงได้บอกว่ามีคนหลงไหมนะครับ

ครอบครัวของป้าทินเขาเป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ได้เจอไหมเห็นบ้านตรงข้ามอยู่บ้านตรงข้ามกันใช่ไหม
ยังเลยครับเพราะว่ามันมีแค่ลูกชายอยู่ก็ลูกชายก็ได้ออกไปค้นหาตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ
ที่บ้านก็ไปช่วยกันหาหมดมีลูกชายอยู่
ครับลูกชายก็ไปหาเพราะว่าอยู่กับลูกชายสองคนนะครับ
ค่ะเอ๊ะเห็นบอกว่าแล้วเพื่อนของนางทินนะคะที่ขึ้นไปหาเห็ดด้วยกันแล้วออกมาแล้วออกมาก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่ได้เจอไหมคะ
ยังไม่เจอครับแต่ว่าได้ยินว่าว่าเขาลงมานึกว่าป้าทินลงมาก่อนนะครับ

ครับเพราะว่ามันภูกระโล้นกับภูหินเหล็กไฟมันมันใกล้ถนนอยู่นะครับ
ก็เพื่อนก็คิดว่าลงมาก่อนนะครับ
ครับ ผู้ใหญ่ครับคิดว่าถ้าถ้าจะมีชาวบ้านหรือว่าอย่างป้าทินที่ติดอยู่บนภูกระโล้นณขณะนี้เนี่ย
เขาจะลงมาเองได้ไหมในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้หรือว่าเขาน่าจะหยุด แล้วก็รอตอนเช้าแล้วค่อยลง
หรือว่าเขาน่าจะได้ยินเสียงเนี่ยฮะที่ชาวบ้านออกไปช่วยกันเดินแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อเรียกชื่อเนี่ย
คิดว่าเขาน่าจะได้ยินเสียงไหม
ถ้าถ้าอยู่ตรงภูกระโล้นนะครับ ต้องลงมาเองก็ได้ เพราะว่าไฟไฟอยู่ที่บ้านนี่มันจะส่องเห็นนะครับ
เพราะว่าภูกระโล้นมันไม่มันไม่ใหญ่นะครับ ค่ะ ไม่ไม่เท่าภูเหล็กไฟนะครับ เพราะมันมันก็ไม่สูงครับ
แต่ถ้าลงไปเลยลงไปทางห้วยวังฮีมันจะไม่เห็นภูนะครับมันเป็นที่ลาบแล้วก็เป็นป่า

ค่ะผู้ใหญ่สิทธิชัยตอนนี้ผู้ใหญ่ช่วยค้นหาอยู่ที่บริเวณตรงไหนคะพออธิบายให้ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้ผมผมยังอยู่นี่นะครับอยู่อยู่ที่บ้านนี่ครับยังยังไม่ออกเพราะว่าให้เขาออก

ผมจะประสานตรงนี้อยู่ครับ

จะมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านถ้าอย่างป้าทินนี่เขาจะอยู่บ้านกกตูมใช่ไหมผู้ใหญ่หรือว่าอยู่บ้าน

เกษตรสมบูรณ์หมู่สิบสี่ครับ อ๋อป้าทินเนี่ยอยู่
พระตีนี่คือลูกบ้านของผู้ใหญ่สิทธิชัยเลยใช่ไหมฮะ

ครับผู้ใหญ่อยากขอความร่วมมือหรือว่าจะแจ้งผ่านไปทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนหน่วยไหนยังไงไหมฮะจะได้ไปช่วยกัน
ครับก็อยากจะให้หน่วยป่าไม้

เพราะว่าเขาชำนาญพื้นที่นะครับบริเวณนี้ของภูพายนนะครับ
ก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
ครับ เพื่อนของป้าทินได้บอกไหมครับว่าตอนที่ขึ้นไปกัน
ป้าทินมีอะไรติดตัวไว้บ้างฮะณขณะนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องติดอยู่ในป่าช่วยเหลือ
เองได้นะขณะเนี้ย ก็คงไม่มีอะไรนะมั้งครับเพราะว่าไปหาเห็ดปกติเขาก็มีแต่ ที่ใส่เห็ดนะ เพราะว่าเขาไปตั้งแต่กลางวันนะครับ คงคงไม่มีอะไรนะ ค่ะคิดว่า ครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีบ้างที่คนหายแต่ว่าเจอหรือว่าเดินออกมาเองได้

ส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการค้นหานานไหมคะกว่ากว่าจะเจอหรือกว่าเขาจะสามารถออกมาได้เองเนี่ยค่ะ
ปกติแล้วมันมันจะคืนหนึ่งนะครับเขาจะไป
อืมค่ะ

ผู้ใหญ่เชิญเลยค่ะ
ปกติแล้วถ้ามากลางคืนเขาจะมาไม่ถูก

ส่วนมากก็จะอีกวันหนึ่งแล้วก็จะระดมออกไปหาอีกจึงจะเจอนะครับ

ก็อาจจะเป็นไปได้คล้ายกับกรณีก่อนหน้านี้ที่เคยมีคนหาย
แต่สุดท้ายชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาเจอ
ก็คือพอตกดึกเขาก็อาจจะต้องหาที่พักที่หลบก่อนในนั้น

ผม อืม ผู้ใหญ่คิดว่า น่าจะหาเจอไหมฮะป้าทิน
ก็คงจะเจอนะครับเพราะว่ามีเบาะแส มันจะลงไปทาง บ้าน

ค่ะเดี๋ยวไว้ตามความคืบหน้ากับผู้ใหญ่ต่อนะคะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่สิทธิชัยสุพรรณนะคะ
ผู้ใหญ่เกษตรสมบูรณ์ก็อยู่บ้านตรงกันข้ามกับนางทิมผู้สูญหายนะคะ
ตอนนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราถึงพื้นที่แล้วนะครับ คุณนฤทธิ์ครับ ค่ะ

ครับคุณนฤทธิตอนนี้ไปอยู่จุดไหนแล้วครับคุณนฤทธิ์
ตอนนี้ผมถึงบ้านแม่น้องชมพู่แล้วครับแล้วก็รวบรวมคนก็คือมีในขบวนของผมก็มีพ่อน้องชมพู่มีน้าเสริมครับ
แล้วก็พานสิงห์นะครับซึ่งจะเดินทางตอนนี้กำลังเดินทางกำลังขึ้นปีนเขาภูเหล็กไฟครับ
แล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยก็จะต่อไปยังภูกระโล้นจุดที่คาดว่าในพินเนี่ยยายชินเนี่ยนะฮะหายตัวไปครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับระหว่างที่เราคุยกับคุณนฤทธิ์เนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นภาพอยู่ที่หน้าจอนะฮะ
นี่คือภาพในพื้นที่ล่าสุดนะครับที่ทางชาวบ้านนะครับหรือว่าพรานด้วยนะครับที่ทางผู้ใหญ่สิทธิชัยบอกเมื่อสักครู่นี้
ได้ออกกันช่วยตามหา คุณป้าทิน
นี่ฮะ คือแม้ว่าจะมืดจะค่ำเนี่ยแต่เขาหานะคุณเขียนมาสอน
คุณนฤทธิ์ถ้าจากตรงบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ที่บ้านกอก
จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ฮะ ใช้เวลาเนี่ยน่าจะสักประมาณ เดินเท้าเดินเท้าประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ระยะทางก็ประมาณกิโลขึ้นเขา เดินไปเรื่อยๆ ผมกำลังเดิน ครับ ค่ะ
เดินไปอยู่อะครับค่ะนี่คือคือเดินคือจะเดินขึ้นไปหาเลย
ใช่ไหมจะไปมุ่งไปทางไหนครับ ตอนนี้เลยครับเพราะว่า
ได้เจอกับผู้ใหญ่นิ่มนะครับก็นำทีมออกไปอีกชุด
หนึ่งครับขึ้นไป ไปที่จุด ภูกระโล้นเหมือนกันครับแต่จะแยก
กันเพื่อที่จะช่วยกันตามหาครับ ค่ะผู้ใหญ่นิ่ม
ผู้ใหญ่นิ่มจะมีกำลังชาวบ้านอีกประมาณสามสิบ
คนครับที่จะช่วยตามหายายชินตอนนี้ครับต้องออกค้นหาตอนนี้
เลยครับแล้วก็จากการที่ผมได้คุยกับผู้ใหญ่นิ่ม
เขาบอกว่าวันนี้อาจจะต้องหาทั้งคืนเพราะว่าไม่รู้
ว่าเป็นเป็นตายร้ายดียังไงหรือว่าพัดหลงหรือแค่พัด
หลงหรือหมดสติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อค่ะเห็น
เห็นได้คุยกับผู้ใหญ่เกษตรสมบูรณ์เมื่อสักครู่นะคะ
คุณนฤทธิ์ค่ะเขาบอกว่าก็เคยมีบ้างลักษณะที่คน
เข้าไปเก็บเห็ดเก็บของป่าแล้วหายแต่พอผ่านไปสัก
หนึ่งคืนอีกวันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอไม่เคยหายไป
นานได้คุยกับชาวบ้านที่ไปช่วยกันค้นหาไหมคะว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีลักษณะแบบนี้ยังไงบ้างไหม
คือลักษณะแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาครับว่า
หายที่ค่อนข้างบ่อยนะครับบางทีก็เป็นเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะกลับออกมาได้นะครับ อืม ครับ
คือยังไงซะคืนนี้ก็จะหาจะไม่ปล่อยทิ้งไว้
จะไม่ให้ข้ามวันรอจนสว่างคือยังไงคืนนี้ก็หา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
อยู่กับใครนะฮะคุณนฤทธิ์ พรานสิงห์ครับกำลังที่กำลังจะนำไปที่ภูกะโลใช่ไหมฮะ ครับครับ
รานสิงห์เหรอฮะงั้นเราขอคุยกับพรานสิงห์หน่อยได้ไหมครับ

ครับ เดี๋ยวคุณนฤทธิจะให้คุยกับพรานนะฮะที่จะนำคณะไปค้นหากัน
เพราะเบื้องต้นตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะคะรวมถึงพรานที่คุ้นเคยกับพื้นที่นะคะ
นำทางเพื่อช่วยตามหานางทินนะคะ ครับพรานสิงห์ครับ สวัสดีครับพรานสิงห์ ครับ
ครับผม พรานสิงห์จะจะมุ่งหน้าขึ้นไปหาจุดไหนฮะตามที่ชาวบ้านที่เขาไปกับคุณป้าทิน
แล้วเขาบอกว่าเขาหายไปเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่จุดไหนฮะ ห้วยบุงฮีครับ
ห้วย ห้วยวัง ห้วย ครับผม วังฮีใช่ไหมฮะ
ลักษณะของพื้นที่และเส้นทางของห้วยวังฮีเป็นยังไงบ้างคะพรานคะ
เป็นที่ลาบครับที่ราบกว้างบริเวณนั้น ค่ะเป็นแบบค่ะป่ามันจะเป็นยังไง
มันรกทึบพื้นที่ลาดชันยังไงบ้างไหมคะ
กว้างไปเรื่อยครับถ้าคนจะลงไปทุ่งเลยครับล่างนู่นครับ
คือท่านผู้ชมครับตอนนี้พรานสิงห์หรือว่าคุณนฤทธิ์เนี่ย
แล้วก็ผู้ที่จะเดินไปช่วยกันหาคุณป้าทินเนี่ย

รานสิงครับคิดว่าณขณะนี้
ถ้าป้าทินเนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย
ทินแกจะนั่งอยู่หรือว่าอยู่จุดที่ปลอดภัย

ผมไม่รู้ครับ เกิน
เกินการคาดเดาเลยใช่ไหมฮะ ครับ

รานคะนอกเหนือจากการนำทางของพรานเอง

มีหน่วยงานไหนมาช่วยตามหาอีกไหมคะ

ค่ะเอ๊ะตอนนี้ตำรวจไปถึงหรือยังคะ

ตำรวจเนี่ยครับจากที่ผมโทรไป
หาแม่น้องชมพู่ตำรวจตอนนั้นอยู่บ้านแม่น้องชมพู่พอดีอะครับ

ก็รีบไปที่บ้านของยายชินนะครับแล้วก็

คาดว่าจะหายตัวไปด้วยอะครับครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้มีตำรวจในพื้นที่ทราบข่าวแล้ว
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนก็น่าจะทราบข่าวแล้ว
ตอนนี้ออกออกช่วยกันตามหาหมดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้ช่วยกันแล้วล่ะนะ

ถ้าจะมีอุปสรรคที่สุดสำหรับคืนนี้เนี่ย

คืออะไรฮะสำหรับอุปสรรคในคืนนี้
อุปสรรคคืนนี้พันสิงห์มองว่ามันเป็นยังไงยาก

เวลาเดินเนี่ยอาจจะที่จะล่าช้า

ครับจุดที่นาริสอยู่ตอนนี้ไปจนถึง
จุดที่คาดว่าป้าทินจะอยู่นะคะ

คือจุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ยถ้า
จากบ้านน้องชมพู่ไปเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเองนะฮะ
นี่ป้าทินป้าทินอยู่จุดที่สี่ถึงห้ากิโลเลยเหรอ

ผมเคยขึ้นไปนี่สูงขึ้นไปอีกเยอะเลยอะ
แล้วตอนนี้มืดแล้วด้วยกลุ่มกลุ่มของนาริสเนี่ยค่ะ
ที่ช่วยกันตามหากี่คนนะคะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับทีมผมมีอยู่ประมาณสี่ห้าคนครับ
แล้วลักษณะการหาเราต้องยังไงบ้างต้องตะโกนหรือเรียกชื่อหรือยังไงคะ
ก็เดี๋ยวเวลาใกล้ถึงพื้นที่ที่คาดว่ายายชีจะหายไปอะครับ
ก็จะมีการตะโกนเรียกครับแต่ตอนนี้ก็
กำลังที่จะเดินไปถึงจุดนั้นก่อนนะครับเพราะระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรครับ อืม
ครับ เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านสิทธิชัยที่อยู่เกษตรสมบูรณ์อยู่ตรงข้ามบ้าน
ทินเลยอะผู้ใหญ่บอกว่าถามจากเพื่อนเพื่อนป้าทินที่ไปด้วยกันเนี่ย
โดยปกติเวลาชาวบ้านไปหาของป่าเขาจะไปเช้าเดี๋ยวก็กลับแล้ว
บ่ายเย็นเย็นก็กลับแล้วเนี่ย ป้าทินในขณะนี้ น่าจะไม่มีอะไร
ติดตัวไว้เลยเนี่ยตรงนี้คุณนฤทธิ์ อันนี้น่าเป็นห่วงนะ
ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงกันเรื่องนี้ครับเพราะว่าจากที่ผมสอบถาม
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยยายชินเนี่ยเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยครับพี่อุ๋ยครับ ครับ
ไม่รู้ว่าไปเจ็บแล้วอาการกำเริบหรือเปล่าก็เลยการพัดหลงก็เลยพัดหลงกับเพื่อนเพื่อนนะครับ
ด้วยความที่ป้าทินอาจจะไม่ได้พกอะไรติดตัวไปเนี่ยค่ะ
ทีมที่ออกตามหาต้องพกอะไรไปเผื่อไหมคะ พอเวลาไปเจอแล้วจะได้ช่วยเหลือ
ใช่ครับก็มีเครื่องประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมีน้ำแล้วก็อาหารนะครับ
ที่ผมเตรียมไปเผื่อด้วยครับ
ตอนนี้มีมีใครอยู่ใกล้คุณนฤทธิ์อีกณเสริมเหรอหรือว่าคุณพ่ออนามัย
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่ออนามัยครับครับเอ๊ะคุณพ่อพอ
คุณพ่อพอจะพอจะคุยกับเราได้ไหมฮะการค้นหาวันนี้
คุณพ่อ คุณพ่อคุยสักนิดนึงก็ได้ครับ เพราะตอนนี้เขาก็มาช่วยตามหากันอยู่ฮะ
ครับ สวัสดีครับคุณพ่ออนามัยครับ
ผมผมภาคภูมิกับคุณเขมสอนนะฮะที่ไทยรัฐทีวีที่กรุงเทพนะฮะ

เห็นนาริสบอกว่าโอ้โหจุดที่คาดว่าคุณป้าทินจะอยู่
หกโลถึงจะได้ ค่ะ

ครับมันลำบากครับมันมองไม่เห็นเลยครับ ค่ะ
จุดตรงนั้นเคยมีใครขึ้นไปไหมคะ
มีใครขึ้นไปไหมคะจุดตรงนั้นที่ห้วยวังฮี

คนที่ชาวบ้านที่เขาไปหาเห็ดครับ

พ่อเองเคยไปไหมคะพ่อเคยขึ้นไปไหม
เคยขึ้นไปก็นานแล้วครับ

นั้นมันที่มันโล่งมันเหมือนกัน
ถ้าไม่ชำนาญทางมันก็จะหลงได้ครับ

ปัญหาคือพื้นที่มันโล่งแล้วมันเหมือนเหมือนกันไปหมดอย่างนี้เหรอคะพ่อ
ครับร่องน้ำก็จะเหมือนกันต้นไม้ก็จะเหมือนกันครับ

ก็เลยอาจจะทำให้แบบหลงได้ง่าย
ครับ ถ้ามัวแต่ก้มหาเห็ดแล้วเงยขึ้นมาแล้ว

อืม อืม

คุณพ่อคิดว่าถ้าในใจคุณพ่อเนี่ยคิดว่าณขณะนี้
คุณป้าทินน่าจะทำอะไรอยู่หรือว่าอยู่ตรงไหนยังไงครับคุณ
ก็ไม่ทราบครับ อืม มันก็

ก็เดาลำบากใช่ไหมไม่รู้ว่าคุณป้าจะเดินไปเรื่อย

คาดว่าถ้าไปใกล้ใกล้ถึงจุดแล้วตะโกนเรียกเนี่ย
อันนี้เชื่อว่าป้าทินได้ยินแล้วหาเจอไหมฮะ
ถ้าอยู่ใกล้คงจะได้ยินครับ

คุณพ่อขอขออนุญาตสอบถามหน่อยกันแล้วกันนะครับว่า

โอ้โหมัน เหมือนกับเราก็เพิ่งหากันเมื่อไม่ไม่เท่าไหร่มานี้เอง
คุณพ่อวันนั้นระดมกำลังกันหาก็เดินหาแบบนี้กันใช่ไหม

ถ้าใจจริงนะพ่อไม่อยากขึ้นมาเลยแต่มีคนหายนะพ่อก็เห็นใจเขา อืม คือคุณพ่อครับ ก็เหมือนก็เหมือนกับตอนที่ผู้หาย ครับ คุณพ่อเองก็ลำบากใจไม่อยากขึ้นมาเจอ
สภาพไม่อยากมาเดินหาแบบนี้ใช่ไหม

แล้วก็เราอดใจคิดถึงลูกไม่ได้ครับขึ้นมานี่เลย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับทุกท่านเลยนะคุณพ่อ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้หาคุณป้าให้เจอนะครับ

เนี่ยที่จะออกตามหาครับจะมีไฟส่อง
ติดไว้อยู่บนหัวทุกคนนะครับ

กันนะครับ ครับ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
อยู่ จุดที่ยายชินหายนะครับ คือ อ่าภูกระโล้นนะครับ มันจะอยู่
ฝั่งบ้านกกตูมนะครับแต่จุดผมเริ่มที่
เดินเท้าไปยัง จุดภูกระโล้นเนี่ยครับเป็นจุดที่เป็น
หมู่บ้านกกอกนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันต้องใช้เว

ไปยังจุดของยายชินนะครับ ครับอืม
ก็ขึ้นมาจากหลายสายฮะต่างคนก็
ต่างระดมตามหากัน อ๋อแล้วนาริสเองเตรียม
ไปบ้างเนี่ยติดตัวไป ได้

แน่ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าครอบครัวที่เป็นห่วงอะนะฮะคนที่ทราบ
ข่าวก็เป็นห่วงฮะลักษณะแบบนี้ การหา ค่ะ
เข้าไปในป่าในเขาแบบนี้นะครับอืมอ่า
ท่านผู้ชมครับเราเกาะติดนะครับ
แล้วก็ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะครับเรื่องของนางทินเชื้อคมตา
ชาวบ้านบ้านเกษตรสมบูรณ์ที่ตะมนตก

หายไปในพื้นที่ป่าภูเหล็กไฟเข้าไปหาเห็ดหาของป่ากับ
เพื่อนตั้งแต่เมื่อช่วงเช้า แต่ว่าหลงไปไหนไม่รู้ตอนนี้ชาวบ้านกำลัง
ระดมหากันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับล่าสุดนะครับ
ที่บ้านของคุณป้าทินจะเป็นอย่างไรนะครับที่บ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ติดตามรายงานสดจากคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
เชิญครับคุณจิรายุทธ์ครับ ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับณตอนนี้ผมยืนอยู่
ที่บ้านกกตูมนะครับซึ่งเป็นบ้านของนางทินเชื้อคมตา
คนที่เดินออกไปหาเห็ดที่ภูกระโล้นแล้วก็ เดินหายหล
ป่าไปนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของเธอแล้วนะครับและตอน

ที่ได้เดินออกไปหาเห็ดบนภูกระโล้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะ
ไปพูดคุยกับอ่าเขาดูนะครับว่าเหตุการณ์ที่
เกิดมาทั้งหมดนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
เหตุการณ์เนี่ยครับมันเป็นมายังไงเราไปหายังไงครับแม่
ไปหา แม่แม่พูด แม่พูดพูดไทยได้เลยครับ พูดไทยได้เลยครับผม ก็เราเรา พูด
ไปหายังไงครับแม่คือขึ้นขึ้นไปตอนกี่โมงครับ
บ่ายโมงกว่าค่ะ ขึ้นไปกัน
กี่คนครับตอนนั้นสองคนค่ะอืมแล้วแล้วไปพลัดหลง
กันได้ยังไงครับ อันเพิ่นเพิ่นสูนมาน่ะนะสูนมาไปเมื่อเยอะแล้ววะนะ
เมื่อเยอะเมื่อเฮินเยอะแล้ว อันขึ้นว่า
พี่สาวมาก่อนแล้วน่ะนะมันมืดมืดคำอันมัน
มันมืดฝนน่ะนะพอมืดคำแล้วประมาณสี่โมงอยู่คนน่ะ
คือช่วงที่ไปหาก็คือต่างคนต่างแยกกันหาเลยใช่ไหม
แต่เอิญกันนะได้ยินอยู่เห็นมองเหลวเบิ่งนะเห็น
อยู่นั่นนะ คือคือณตอนนั้นคือก็ต่างคนต่างหาแล้วก็แม่กับแม่กลับ
ลงมาจากภูกระโล้นกี่โมงครับ มีแม้นภูกระโล้น โอ้ยภูผาผ้า
ครับ แม่กลับลงมากี่โมงครับ อันอันห้ามมาฝั่งนี้แหละมัน
ฝั่งอันภูกระโหลนี่นะอันอันสิบหกสิบ
กว่ากว่านี่แหละค่ะก็คือสี่โมงเย็นค่ะ คือณตอนนั้นคือแม่คิดว่า
พี่สาวเนี่ยลงมาก่อนแล้ว จ้ะคิดว่า
เพิ่นมาเก็บเห็ดแถวทางนั้นเพิ่นคำกวน
อันนัดกันแล้วนะแล้วว่าก็มาแต่โหยภูพา
แล้วมาเก็บเห็ดแถวทางท้าเป็นวัน คือแม่มาทราบ
ว่าพี่สาวเนี่ยครับหายตัวไปตอนกี่โมงครับ
ตอนสี่โมงกว่านี่แหละค่ะ
ออกตามหาเลยไหมครับแม่ ก็บ่ได้ตามแล้วคือว่า
พี่สาวมาเก็บเห็ดน่ะนะคำนัดกันว่าเรามาเก็บ
แถวอันใกล้บ้านนี่นะแถวแถวแคมทางนี่นะ ค่ะ ปก
พี่สาวเราเนี่ยครับเป็นคนเชี่ยวชาญในในเส้นทางป่าแถวนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อันเซียวอัน อันเคยฮู้จักอยู่เพิ่นไปบ่อยอยู่ฮับฮับ
อันพี่พี่สะพ้ายนะว่าเพิ่นหลงอยู่ตลอด
ดเพิ่นว่านะเพิ่นหลงอยู่เลยว่ะ คือตัว
พี่สาวของแม่เนี่ยเขาก็คือเวลาไปเดินก็ชอบจะชอบหลงป่า
จ้ะหลงกรรมหลงอันนั้นนะหลงป่านะหลงอยู่เลย

ประจำตัวอะไรหรือเปล่าครับ ก็

หรือเปล่าครับ ไม่ได้เป็นไม่
เคยค่ะ ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ ไม่เคย คือ
ณตอนนี้แม่คิดว่า
พี่สาวนะครับน่าจะอยู่ข้างบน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
คือปกติเขาก็เขาก็มักจะหลงป่า

คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงของอ่า
น้องสาวของนางทินเชื้อคมตานะครับ
คนที่ขึ้นไปหาเห็ดแล้วหลงป่าอยู่ด้านบนนะตอนนี้ยัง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
ก็เลยคิดว่าตอนนี้นางทินน่าจะหายตัวไป
อยู่ในป่าเพราะว่าปกติแล้วนะครับนางทินมักจะออกไปหาของป่า
แล้วก็ อ่าหลงป่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับซึ่งตอนนี้ชาวบ้านกกตูม
หลายหลายคนนะครับได้ทำการระดมกำลังกันเพื่อออกไปค้นหาที่ อ่า
ภูกระโล้นแล้วก็บนภูเหล็กไฟด้วยนะครับรวมถึงชาวบ้านกกอกอีกหลายหลายคนนะครับ
ที่ตอนนี้ก็ได้ระดมกำลังกันออกตามหานะครับซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไร
ผมจะรายงานให้ทราบทันทีครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ
ถ้าฟังจากน้องสาวของป้าทินที่ขึ้นไปหาเห็ดหาของป่าด้วยกันเนี่ย

แต่ภูกระโล้นกับภูเหล็กไฟเนี่ยจะอยู่ใกล้กัน

ทั้งหมดเนี่ยคือภูเขาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน

นะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณป้าทินจะขึ้นภูกระโล้น

เอาเป็นว่ากำลังช่วยกันหาอยู่ในขณะนี้